ไปดูอีกเหตุหนึ่งค่ะเป็นนุ่มว่างงานวัย ยี่สิบแปด ปี
ไปก่อเหตุก็คือเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ไปถีบรถมอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงที่ขี่มาคนเดียว

ทำแบบนี้สามรายซ้อนค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าเหยื่อก็รอดทุกคนนะคะ
ล่าสุดตำรวจสามารถควบคุมตัวได้

เขาบอกว่าเคยถูกเหยื่อกัดอวัยวะเพศจนได้รับบาดเจ็บมาแล้ว
แต่ก็ยังก่อเหตุแบบนี้อีกนะคะ

นายอนุสรศรีอุดรอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
ก็ถูกตำรวจภูทรบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือเมื่อวานนี้เขาควบคุมตัวไปช่วงประมาณบ่ายสอง

เพราะเขาลงมือใช้รถจักรยานยนต์เนี่ย
ถีบรถจักรยานยนต์ของเหยื่อที่เป็นผู้หญิง
ตั้งใจว่าจะข่มขืนแต่เขาก็เลือกนะ
ว่าจะต้องเป็นเหยื่อที่ขี่รถมาคนเดียว

ไปที่ริมถนนบ้านหนองฮีที่ตำบลภูเหล็ก
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบหก ปี
เหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นเธอกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน

แล้วคนร้ายก็ขี่รถมาประกบข้าง
ใช้เท้ายันรถแต่ไม่ล้ม

แล้วก็วิ่งมาล็อกคอลากเข้าไปในป่าอ้อยข้างทาง
รวมถึงบังคับให้ใช้ปากอมอวัยวะเพศ

กัดที่อวัยวะเพศของคนร้ายอย่างแรงเลย

ทีนี้คนร้ายทั้งเจ็บทั้งตกใจค่ะ
ก็รีบขับรถมอเตอร์ไซค์หนีไป
จากนั้นก็กลับมาบ้านผู้ที่เป็นเหยื่อ
กลับมาบ้านหาสามีแล้วก็แจ้งความในเวลาต่อมาค่ะ
หลังจากจุดแรกนะคะไปต่อจุดที่สอง
ตำรวจก็ควบคุมตัวไปทำแผนต่อเลยค่ะ
จุดที่สองเนี่ยเกิดบนถนนสายบ้านไผ่
หนองสองห้องผู้เสียหายเป็นหญิงสาวอายุสิบเก้าปี
มาพร้อมกับญาติญาติมาพร้อมกับชาวบ้าน

ตำรวจก็เลยต้องวางกำลังป้องกัน
เพราะว่าไม่งั้นจะมีการรุมประชาธรรมกันแน่นอน
ซึ่งคนร้ายเขาก็ใช้วิธีการเดียวกันกับจุดแรกเลยนะคะ
รวมถึงเหยื่อสามารถต่อสู้ได้

ก่อนที่ชาวบ้านจะเข้าช่วยเหลือ
แล้วหลังจากนั้นคนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์

ด้านพันธุ์ตำรวจเอกจำรัฐจันแดง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านไผ่
ก็บอกนะคะว่านอกจากผู้เสียหายสองคนนี้แล้ว

เป็นครูฝึกสอนของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ขอนแก่น
โดยเหยื่ออีกรายนึงก็รอดจากการถูกข่มขืนเช่นกัน
แล้วก็สืบทราบรวมถึงสามารถติดตามจับกลุ่มนายอนุสร
ได้ที่บ้านญาติหลังจากที่หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่
ก็ให้การรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ตลอดข้อกล่าวหานะคะ
อกจากนี้พฤติการของคนร้ายก็จะวางแผนเป็นอย่างดี
ถ้าเกิดเขาไปเจอผู้หญิงที่ถูกใจรูปร่างหน้าตาดี
จะมาซุ่มดูพฤติกรรมของเหยื่อก่อนที่จะลงมือทุกครั้ง

ทีนี้พอเมื่อวานหลังจากทำแผนเสร็จสองจุด
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ